ช่วงนี้มาที่เรื่องของทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันก่อนครับ
ใช่ค่ะจากบัญชีผู้มีอิทธิพลนะคะ
ซึ่งยังไม่ได้มีการเปิดเผยแต่ว่าจากการตรวจสอบแล้วนะคะ
พบว่าน่าจะมีตำรวจอยู่ในรายชื่อกลุ่มนี้ด้วยนะคะ

ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกนะคะว่า
หากตรวจพบว่ามีความผิดใน สิบหก ฐานความผิด
เตรียมสั่งย้ายออกจากพื้นที่แน่นอนนะคะ
เพื่อที่จะเป็นความสบายใจของประชาชนในพื้นที่
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงการปราบรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการทยอยส่งรายชื่อเข้ามาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และตนเองก็มีโอกาสตรวจสอบแล้วบางส่วนนะคะ
นอกจากนี้ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดว่า
รายชื่อที่ส่งมายังเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่ค่ะ
พบว่ามีนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกว่า สองร้อย นายนะคะ
ในจำนวนนี้มีตำรวจชั้นนายพลรวมอยู่ด้วย
และก็ได้เรียกมาพูดคุยกันบ้างแล้ว
แต่หากพบว่าเข้าข่าย สิบหก ฐานความผิดที่ได้กำหนดไว้
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะสั่งย้ายออกนอกพื้นที่
และดำเนินการตามขั้นตอนทางวินัยและอาญาต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ตามกำหนดของกองบัญชาการตำรวจทั่วประเทศ
ที่จะต้องส่งรายชื่อผู้มีอิทธิพล
มายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และตามที่ได้สั่งการให้ตำรวจที่มีส่วนผัวพัน
กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลเข้ามาชี้แจง
หากตำรวจนายใดเสนอข้อมูลชี้แจง
ก็จะตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมว่าเป็นไปที่เป็นไปตามที่ชี้แจงหรือไม่

ก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ